ของเราตามเรื่องนี้ให้เมื่อวานให้ดูไปสั้น
สั้นที่มีพ่อค้าขายทุเรียนนะคะเป็นชาวต่างด้าวอะนะ
โกงตาชั่งด้วยวิธีการเหมือนเอาแบบสายเอ็น
ผูกไว้กับเท้าตัวเองแล้วก็ผูกไว้กับตาชั่งเวลาชั่งแล้วก็ดึง
ดึงแล้วเข็มมันก็หนักลงอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง

เดี๋ยวไปดูมีคนเขาสดผ่านเฟซบุ๊คตอนที่เขาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปตรวจสอบนะคะ

อันนี้นะครับนี่นะครับตรงตาช่างนะครับ

ประเทศอะไร กินตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย

นานแล้วเด็ก ตอนนั้นก็ซื้อหกร้อย

แต่ว่าตอนแรกมีฟิวเจอร์บอร์ดปิดอยู่แล้วก็มีช่องต้องเสียบแล้วก็เหยียบสายเอ็น
น้ำมันไหลนานแล้วแหละเนี่ยเหยียบ

พอดีน้องผมครับน้องผมพาแม่มาซื้อ

มองเห็นจากข้างหลังแล้วก็มาบอกพวกผม
ตอนแรกว่าน้องผมก็จะมา

นี่นะคะพ่อค้าขายทุเรียนโกงตาชั่งคนนี้เนี่ย
เขาขายอยู่ที่เทศบาลประตูน้ำพระอินทร์อำเภอบางปะอิน
เป็นแรงงานต่างด้าวไม่มีหนังส่งหนังสือเดินทางอะไรด้วย
ทีมข่าวก็ไปที่สพพระอินราชานะคะ
ไปพบกับพ่อค้าขายทุเรียนคนนี้
ในบุยกกดิ๊กค่ะเป็นชาวเวียดนามอายุ
ก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลไปตรวจโควิดสิบเก้า
เจ้าหน้าที่พาไปชี้ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขายทุเรียนนะคะ
ก็มีทุเรียนมีเปลือกทุเรียนมีกิโลตาชั่งมีสายเอ็นที่เอาไว้โกง
นี่นะคะตำรวจก็เลยไหนลองดูซิ
วิธีการโกงเนี่ยมันทำยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเชือกเนี่ยเนี่ย อืมเชือกเนี้ย ใช่ครับ แบบนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยใช้เท้าเหยียบคือเขานั่งบนรถแล้วใช้เท้าเหยียบตรงนี้ลงไป

เนี่ยมันจะเปลี่ยนละ อ๋อเหยียบกิโลจะเปลี่ยน
ใช่ครับนี่ครับผมเปลี่ยนเองนะ

ลูกหนึ่งก็ประมาณที่เขาบอกว่าประมาณเท่านี้
ลูกหนึ่งก็คือเอาเอาแค่ครึ่งกิโล เอาแค่

บอกว่าโกงทีดึงลงมาทีเนี่ยจะได้สักประมาณ
ขีดเพิ่มน้ำหนักได้ห้าขีด

เขารู้สึกว่ามันแปลกก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจดูหน่อย
ผู้ต้องหาคนนี้หลบหนีเข้าเมืองมาด้วยนะคะ

ถูกแจ้งข้อหาสามข้อหาค่ะ
ข้อหาแรกก็คือเรื่องของการแก้ไขดัดแปลงส่วนประกอบของเครื่องชั่งตวงวัด

ข้อหาที่สองก็คือเป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้ามาค่ะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานค้าขายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
หมอนทองติดป้ายโลละร้อยห้าสิบบาท
ถ้าว่าคุณเหยียบไปได้ครึ่งโลเนี่ยคุณได้อีกเจ็ดสิบห้าบาทนะ
ใช่ค่ะแล้วก็โกงแบบนี้อยู่หลายครั้งจนมีคนสังเกตเห็นนะคะ